คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ได้ไปควบคุมตัวแก๊งที่เขาทำกันเป็นขบวนการเลยนะคะ
โกงเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในลักษณะของการจองสิทธิ์ในลักษณะของการลงทะเบียนนะคะ
เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าขบวนการของเขาเป็นยังไงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาจริงนะ
เขาก็ไปรวบตัวเลยนะคะเมื่อตอนเช้าตำรวจสอบสวนกลางตำรวจรถไฟ
ใช้กำลังไปบุกจับกลุ่มนางสาวพักขมลหอมพัก นายวิชยพงศ์ธีระอังคณานนท์สองสามีภรรยาค่ะ
ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยรัชดาพิเศษกรุงเทพเพราะว่าสองคนนี้เป็นหัวโจกนะคะ
เกี่ยวข้องกับขบวนการทุจริตลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอ๊ะมันมีความผิดปกติ
คือตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีรายชื่อบุคคลที่มีการลงทะเบียนนอกเวลาทำการ
มันเยอะผิดปกติวันหนึ่งเป็นพัน
แล้วก็พบว่าช่วงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมอะค่ะ
มีคนเยอะมากมายืนรอคิวกันที่ประตูสี่
กว่าคน ทั้งทั้งที่ตัวเลขนัดหมายฉีดวัคซีนที่ประตูสี่

เจ้าหน้าที่ของศูนย์ก็เลยยกเลิกคิวทั้งหมดเลย
ทำให้มีผู้เสียหายร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่
แล้วก็นำไปสู่การขยายผลจนพบว่าเนี่ยมันมีขบวนการแบบนี้
เขาเรียกเก็บค่าหัวคิวซื้อโคต้าฉีดวัคซีนนะคะ
หัวละ สี่ร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท
รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง สามแสนหกหมื่น บาท
ทำให้เจ้าหน้าที่ของศูนย์ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คดีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นเจ็ดจุด

เพื่อจับผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการทุจริตลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
สอบปากคำผู้เสียหายสองร้อยราย
ศูนย์เงินเจ็ดล้านกว่าบาทนะคะ
สารออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเจ็ดราย
ก็มีนางสาวพักขมลหอมพักนายวิชยพงศ์ธีระอังคณานนท์
ที่เป็นหัวโจกที่ตำรวจไปบุกจับเมื่อเช้า
ส่วนนางสุรีนาศปัธมะวิชัยพร
นายจุมพลศรียาภัย
นางสาวบันทิตารุ่งสว่าง
นางสาวกันติมายางทอง
นายหัดไทยชนกบริรักษ์
ตอนนี้ค่ะจับได้หกรายในพื้นที่ดินแดงกรุงเทพราชบุรี

ติดต่อมาว่าขอมอบตัวภายหลัง
ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้
รายชื่อที่บอกไปโดนแจ้งข้อหา
ร่วมกันเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์
ร่วมการกระทำต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์
เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
ร่วมกันแก้ไขซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์

และร่วมกันช่อกงประชาชนค่ะ
คือกลุ่มพวกนี้เนี่ยไม่รู้ใช้วิธียังไง
แต่เอาเป็นว่าเขาสามารถเข้าไปในระบบลงทะเบียน
ขอฉีดวัคซีนของสถานีกลางบางซื่อได้

ทำไมวันนี้ปิดลงทะเบียนไปแล้วตอนสองทุ่ม
ทำไมรายชื่อเข้ามาเป็นพัน เนี่ยฮะใช่ค่ะ
พวกนี้มันเข้าไปลงทะเบียนได้นะฮะ
แล้วก็ไปเรียกรับเงินนะครับท่านผู้ชมครับ
พอเจ้าหน้าที่คุมตัวได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เอานางสาวพักขมลและนายวิชยพงศ์สองสามีภรรยา
มาชี้จุดประกอบคำรับสารภาพ
มาทำแผนที่สถานีกลางบางซื่อเลยนี่ฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะคือนางสาวพระขมลเนี่ย
คือเธอบอกว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ย
ไม่ถือว่าเป็นการแย่งคิวหรือว่าแย่งสิทธิ์ใครนะ ค่ะ
เธอก็แค่สามารถเอาชื่อของประชาชนเนี่ย
เข้าไปในระบบลงทะเบียนฉีดวัคซีนของสถานีกลางบางซื่อได้เท่านั้นเองนะ
เริ่มแรกเนี่ยมันเริ่มจากเธอเนี่ยทำให้กับคนรู้จักก่อน
ลงทะเบียนให้เขาก่อนทีนี้พอคนรู้จักคนนั้นเขารู้ว่าเธอสามารถทำได้อะ
ก็เริ่มมีคนนั้นคนนี้ติดต่อเข้ามานะ
เธอก็เลยทำให้แล้วก็คิดเงินนะฮะคิดเงินก็ค่าจ้างก็หัวละสองร้อยมั่งสามร้อยมั่ง
แล้วก็มีคนไปบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะเป็นสามทอดสี่ทอดจนสูงสุดเนี่ยถึงขั้นถูกเรียกเก็บพันบาทต่อคนก็มี
คือจะบอกว่าไม่แย่งสิทธิ์คิวไม่แย่งสิทธิ์ใครได้ยังไง
อย่างนี้แหละแย่งเลย คนที่เขาลงทะเบียนตามปกติเขาเลยลงไม่ได้ไง ส่วนของตัวเธอเนี่ยเธอบอกพักขมลบอกว่าโอ้โหข่าวที่ออกไปบอกว่าเธอได้เป็นพันล้านนี่ไม่ใช่นะ
นี่ได้เงินแค่ สามสี่ ล้านโอ้โหท่านผู้ชมฮะ ตั้ง สามสี่ ล้านไม่ใช่แค่ สามสี่ ล้าน คุณเขียนมาสอน
เราฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากันมากี่เดือนเอง ไอ้พวกนี้ได้ไปแล้ว สามสี่ ล้านเนี่ยนี่ฮะ แล้วเธอบอกว่าถ้าเธอได้เป็นพันล้านป่านนี้หนีออกนอกประเทศไปแล้วนะเงินที่ได้จากการตอนนั้นเนี่ยเคยทำงานที่ศูนย์นี้ก่อนไง คือผู้ต้องหาเนี่ยเคยทำงานที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ อืม ค่ะ
อืมนั่นไง คือพระขมลบอกว่ามาทำงานที่ศูนย์เนี่ยได้วันละห้าร้อยบาท มันไม่พอใช้ก็เลยแอบลักลอบสามารถที่จะเข้าไปในระบบของเขาได้เลยมาแอบทำอย่างนี้เป็นไงฮะถูกจับเข้าคุกเลยฮะทีนี้
ที่มา ช่วยลง ทะเบียนเนี่ย ต้อง ไม่มีญาติไม่มีเพื่อน ฝูง จะไปให้ สิทธิ์ใครไม่ ได้เ ขาให้มา ทำงาน รับ ลงทะเบียนแต่นี่คุณกลับเอา ไป ทำงานในเชิง ทุจริตนะครับยืนยันว่าการฉีดวัคซีน โควิด สิบเก้า ไม่ ว่าจะเป็นหน่วยฉีด ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีการเรียกเก็บ เงิน ค่าลง ทะเบียน หรือค่า วนารมณ์ที่ดีของ ทุกฝ่าย ในศูนย์เนี่ยจะมีเจ้า หน้าที่ทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่ เป็นจิต อาสาจาก ข้างนอก ชัดเจนว่าเกิดจาก การ ตรวจสอบนะครับ เราก็ได้ ให้พนักงานสอบสวนนะ ครับตามการสอบสวนที่เข้ามา ช่วย อันนี้คือ จริงๆต้องถือว่าเัคซีน หรือค่าดำเนิน ป็นเจตนารมณ์ที่ดี
เอาซอสไปเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็อาจจะมีมีมีการหลุดบ้าง
ซึ่งเมื่อกี้ทางน้องๆก็คงสัมภาษณ์เขาแล้วเนี่ยเขาก็บอกใหม่ๆเขาจะช่วยเหลือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาไปไปมาๆมันก็เขาคงเห็นช่องทางแล้วก็มีการ
Offer นะครับเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาจาก
เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อใครนะฮะบอกว่าจะลัดคิวให้ได้จองคิวอะไรให้ได้เนี่ยคือไม่มีการเรียกเก็บเงินทั้งสิ้น ใช่